จากปัญหายางพารานะครับมาดูอีกหนึ่งปัญหาที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ

เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนในบางพื้นที่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมนึกถึงภาพของน้ำตกครับแน่นอน
เราจะเห็นภาพของสายน้ำกระทบกับโขดหินนะครับ
แต่ที่น้ำตกช่างเคี่ยนเชิงดอยสุเทพนั้นพบว่าตอนนี้มีแค่ทรายกับโขดหินน้ำแห้งขอดนะครับ
ในขณะที่พื้นที่อุบลราชธานีนั้น รองนายกรัฐมนตรีสั่งชุดทำฝนหลวง
เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นครับ
สถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดนครพนมยังคงน่าเป็นห่วง
ระดับน้ำโขงลดลงอย่างรวดเร็ว ล่าสุดนี้อยู่ที่ประมาณ สาม เมตร จากระดับสูงสุดที่เคยอยู่ประมาณ สิบสอง เมตรครับ
ก็ทำให้ลำน้ำสาขานั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง และกระทบต่อเกษตรกรหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำทำการเกษตร
ล่าสุดจังหวัดนครพนมประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งแล้วสองอำเภอนะครับก็คืออำเภอนาว่าและอำเภอโพนสวรรค์
ส่วนที่สุรินทร์ครับขณะนี้หลายพื้นที่มีแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาอยู่ในเกณฑ์น้อยรวม สิบเอ็ด อำเภอ สี่สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้าน
เบื้องต้นทางจังหวัดประกาศพื้นที่เกิดภาวะฝนแล้ง ห้า อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอสนม อำเภอขวาวสินรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอศรีนรงค์และอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ รวม ยี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้าน
ชาวบ้านเดือดร้อนตอนนี้นะครับ หกพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือน และพื้นที่ทำการเกษตรเสียหายไปแล้ว สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ ยังอยู่ในภาคอีสานนะครับ แต่ว่าไปดูที่อุบลราชธานี
พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี สั่งให้เร่งสำรวจสภาพอากาศระหว่างการประชุมร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อพิจารณาตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทำฝนเทียมเติมน้ำในแหล่งน้ำนะครับที่เหลือน้อยในขณะนี้ในพื้นที่อุบลราชธานี
พร้อมกำชับให้ดูการขุดลอกฝายตามโครงการคลองสวยน้ำใสเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบเก้า พรรษาในหลวง เพื่อประโยชน์ในการกักเก็บน้ำด้วยครับ
ปีนี้ชัยนาทก็น่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชมพื้นที่ทำนาของเกษตรกรอำเภอสรรคบุรีกว่า สองหมื่น ไร่กำลังขาดน้ำ
บางรายที่ยังทำนาอยู่ก็อาศัยน้ำจากแหล่งน้ำสำรองเช่นน้ำจากบึงกักเก็บส่วนตัวแล้วก็น้ำจากบ่อบาดาลส่วนตัวเท่านั้นครับ
และที่ค่ายพักแรมลูกเสือสุเทพบริเวณบ้านช่างเคี่ยนเชิงดอยสุเทพนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ตอนนี้กำลังขาดน้ำอุปโภคบริโภคจึงต้องยกเลิกการรับลูกเสือเนตรนารีเข้าค่ายพักแรมชั่วคราวครับ
เช่นเดียวกันกับน้ำตกช่างเคี่ยนนะครับที่อยู่ใกล้กันมีสภาพแห้งขอดอย่างที่เห็นนี่แหละครับตอนนี้เหลือแต่ทรายและโขดหินเท่านั้นนะครับ
ขณะที่กรรมการหมู่บ้านช่างเคี่ยนซึ่งดูแลทั้งค่ายลูกเสือและน้ำตกต้องเปิดน้ำประปาให้ชาวบ้านใช้เฉพาะช่วงเย็นวันละสามชั่วโมงแบบวันเว้นวันคาดว่าเหลือน้ำใช้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ